ครองที่สิงห์บุรีครับมีปัญหากับคุณครูฮะโอ้โหผมอ่านข่าวนี้แล้วนะ
นึกถึงคุณครูท่านหนึ่งสมัยเรียนประถมเลย ครับ
เคี่ยนป้าบเคี่ยนป้าบเข้าไป ดื้อเลยเราอะ
เด็กห้าคนโดนเหมือนกันนะ
เป็นรอยช้ำรอยเขียวไปดูหน่อยฮะนี่ครับ โอ้ตีน่องด้วยเหรอ
ตีที่น่องเลย โอ้โหยังเห็นรอยเขียวช้ำชัดเจนอยู่เลยนะ
ผู้ปกครองเห็นแบบนี้ก็ซีดซาดแบบพวกเราเหมือนกัน ครับ
ทนไม่ไหวครับนั่นลูกเขานะก็เลยออกมาร้องเรียนเรื่องนี้ครับ
ผู้ปกครองที่บอกว่าถ้าตีสักทีสองทีไม่ว่าอะไร
นี่ตีขนาดไหนกันต้องเป็นแผลได้ขนาดนี้มันเกินไปหรือเปล่า
ผู้ปกครองคนนี้เขาโพสต์ว่ามีเด็กที่ถูกตีห้าคนด้วยกัน
บางคนพี่เบิร์ตครับโดนไม้หวายไปสามสิบสี่สิบทีโอ้โห
เนี่ยเนื้อมันเปลี่ยนสีเลยฮะข้อหาอะไรน้องก็ทำผิดอะไรอืม
แค่ไปสายอะ แค่ไปสายเองครับโดนครูตีขนาดนี้เลย
ไปสาย โดนเบอร์นี้เลยเหรอคะ เออ ผู้ปกครองเขาอธิบายแบบนี้ว่า
แค่ไปลงทะเบียนเรียนซึ่งจริงเขาเปิดให้ลงทะเบียนช่วงเช้า
ได้ถึงเที่ยงครับเด็กไปตอนเก้าโมงสิบโมง
มันก็ยังไม่เลยเวลานี่แต่โดนลงโทษแบบนี้อะค่ะ
ทำเหมือนกับว่าเด็กทำผิดใหญ่โตอันนี้ที่ผู้ปกครองเขาบอกนะฮะ
อืม แล้วก็บอกด้วยว่าเรื่องนี้คุยแล้วไม่เป็นผลที่น่าพอใจ
ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ติดแฮชแท็กสถาบันไว้ด้วย ครับ
เทคนิคสิงห์บุรี อืมเอาให้ชัดกันขนาดนี้เลยนะคะ
หนึ่งในน้องที่โดนตีแบบนี้ชื่อว่าน้องโฟครับอายุสิบเจ็ดปีเล่าว่า
อาจารย์เนี่ยสั่งให้เขาไปรับใบเหลืองแม่อย่างกับเตะบอล
ให้ไปรับใบเหลืองเพราะว่ายื่นเรียนต่อปวส
แล้วก็นัดเวลาไว้แปดโมงแต่น้องน้องโฟลกเนี่ยนะครับ
ไปตอนเก้าโมงนิดนะ เพราะว่าการยื่นเรื่องเรียนต่อนั้นน่ะ
ยื่นได้ตั้งแต่แปดโมงถึงเที่ยงแต่อาจารย์มาบอกว่าโฟล์ค
โฟลกมาสายนะแบบนี้ ต้องโดนตีสามสิบทีเลย
โฟก็รับไปสามสิบทีหน่อๆครับ รายนี้ผู้ปกครองเข้าแจ้งความลง
บันทึกประจำไว้ไว้แล้วด้วยนะฮะที่สภ.เมืองสิงห์บุรีครับ
นอกจากโฟลกแล้วน้องเฟรมฮะน้องเฟรมก็เป็นเพื่อนของโฟลก
โดนเหมือนกัน รายนี้มีป้าของเขาสังเกตเห็นว่า ครับ
หลานดูเจ็บก้นนะเหมือนเดินท่าทีแปลกนั่งก็ดูเหมือนจะเจ็บก้นอยู่
ก็เลยถามน้องเฟรมจนทราบว่าเฟรมเนี่ยก็โดนไปสามสิบเหมือนกัน
สามสิบที เฟรมเล่าว่าเฟรมเนี่ยไปสายตอนนั้นไปถึงสิบโมง
แต่มันก็ยังไม่เลยเที่ยงไงคุณผู้ชม ยังไม่ได้เลยเวลาเลยนะฮะ
ซึ่งเฟรมเขาก็บอกว่าเขาก็เข้าใจเหมือนกับโฟล์กนี่แหละว่ามันยื่นเรื่องเรียนต่อได้จนถึงเที่ยง
แต่ครูเขาว่าครับอาจารย์เขาว่าก็เลยตีไปรอบแรกในสิบครั้ง
ฮะก็บอกว่าไม่ไหวแล้วขอโดนตีชุดละห้าแล้วพักได้ไหม
ห้าละพักห้าละพักได้ไหม รวมรวมแล้วสามสิบที อืม
ต่อรองเหมือนผมเลย สมัยเด็ก แต่ทางป้าของน้องเอ่อ
น้องเฟรมเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้แจ้งความครับเขาบอกกลัวกลัวจะเป็นปัญหา
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปหลายช่องทาง อยากจะคุยกับอาจารย์
อาจารย์คนที่ตีน้องเนี่ย ว่าทำไมทำแบบนั้น ได้รับคำตอบว่า
จะนัดหมายชี้แจงพูดคุยกันที่วิทยาลัยเร็วนี้ครับ
เดี๋ยวรอฟังความจากทางฝั่งอาจารย์นะว่ามันเป็นยังไงมายังไง
ทำไมตีได้ขนาดนี้อะ ครับ ค่ะ